หน้าจอคุณผู้ชมส่งเข้ามาทักทายกันมากมายเลยนะครับ
บอกดูทุกวันเลยครับจากคุณกิตครับ
แล้วก็รายงานสภาพอากาศมาก็เยอะนะครับ
แล้วก็นี่น่าไปเที่ยวจังอยากไปเที่ยวไหนจ๊ะเดี๋ยวพาไป

วันนี้พาไปสองที่เพชรบุรีแล้วก็สตูน
แล้วก็มีสตูนแล้วก็มีอีสานก็ไปเที่ยวเตรียมออกพรรษาอีก

ทั้งแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตัวเองเข้ามาด้วยก็ได้นะ

ช่วงนี้มาดูอาชีพกุ้งกล้ามแดง

ใช่ค่ะก็มีทั้งการเลี้ยงเพื่อความสวยงาม
รวมทั้งบางคนก็เลี้ยงเพื่อที่จะนำไปทำเป็นอาหารรับประทานนะคะ
มีชาวกระบี่ค่ะอายุสี่สิบเอ็ดปีหันหลังให้กับร้านกาแฟสองสาขาของตัวเอง
ตอนนี้มาเลี้ยงกุ้งกล้ามแดงนะลงทุนหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งเดือนผ่านไป
ขายลูกกุ้งได้เงินนับแสนบาทแล้วตอนนี้นะคะ
คนคนนี้คือนางสาวกัญญาติยจันทร์ค่ะเป็นชาวอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ตัดสินใจหันหลังให้กับร้านกาแฟในเมืองกระบี่สองสาขาที่ตัวเองเป็นเจ้าของ
กลับบ้านไปหางานทำนะคะเพื่อที่จะเลี้ยงดูคุณแม่ที่แก่ชรา
ด้วยการสั่งกุ้งกล้ามแดงไปเพาะเลี้ยงในบ่ออยู่ข้างบ้านของตัวเอง
สั่งมา สามร้อย ตัวนะคะ ใช้เงินลงทุน หนึ่งหมื่น บาท
เวลาผ่านไปห้าเดือนกุ้งที่เลี้ยงไว้ออกลูกกว่า หนึ่งพัน ตัวแล้วตอนนี้ค่ะ
สร้างรายได้ในการจำหน่ายเกือบหนึ่งแสนบาท
หลังเปิดขายเดือนเดียวเท่านั้นคือเลี้ยงมาห้าเดือน

จำเป็นต้องมีพื้นที่มากเพราะว่าเป็นกุ้งที่เลี้ยงง่าย
เมื่อตัดสินใจจะเลี้ยงจึงศึกษาจากอินเตอร์เน็ต

ใช่ค่ะการเพาะพันธุ์กุ้งชนิดนี้นะคะ
นางสาวกัญญาเชื่อว่าน่าจะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีก

จากต้องรอกุ้งมีขนาดใหญ่จึงจะขายได้ราคาแพง
ขณะนี้จึงเน้นขายลูกพันกุ้งไปก่อน

เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการลูกพันธุ์มากกว่า
หากเกษตรกรสนใจสามารถสอบถามวิธีการเลี้ยงได้ฟรี
กับคุณกัญญาติยจันทร์ในอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ
เลี้ยงแล้วดีก็ส่งต่อความรู้ดีจังเลยนะครับ